เพราะว่ามีเด็กชาวลาวนะคะ
อายุเจ็ดขวบเป็นเด็กผู้ชาย
ไปเล่นน้ำในคลองแล้วเกิดปลิง
เข้าไปอยู่ในรูจมูกด้านซ้าย

เนี่ยค่ะเป็นช่วงที่
ตอนที่อยู่บ้านก่อนนะอันนี้เป็นช่วงที่อยู่บ้านก่อนนะ
คือเด็กคนนี้เขาบอกเขาหายใจไม่ออกเนี่ยค่ะ

ตัวสีดำเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือเขาไปเล่นน้ำมา
แล้วปลิงที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยหลุดเข้าไปในจมูกเขาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองชัยบุรีของลาวนะคะ
ปลิงเข้าไปติดอยู่ในรูจมูกของเด็กผู้ชายคนนี้
แล้วแพทย์ก็พยายามช่วย
และสรุปสุดท้ายก็เอาออกมาได้นะคะ

เด็กชายไปเล่นน้ำในคลองกับเพื่อน
ซึ่งหลังจากที่กลับมาถึงบ้าน
เด็กชายคนนี้บอกกับผู้ปกครองบอกว่าปวดในโพรงจมูก
หายใจไม่ค่อยออกเลยหายใจมันติดติดขัดยังไงก็ไม่รู้แม่
ผู้ปกครองก็ให้นอนพักหนึ่งคืนเชื่อว่าอาการน่าจะดีขึ้น
แต่พอตื่นขึ้นมาวันถัดไปมันยังปวดอยู่เลยนะคะ
ก็เลยตัดสินใจพาไปโรงพยาบาลค่ะ
แพทย์ส่องดูภายในโพรงจมูก
พบสิ่งมีชีวิตคล้ายกับหนอนติดอยู่ข้างในนะคะ

ใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์สอดเข้าไปแล้วก็คีบออกมาได้
ปรากฏว่าเป็นปริง
ความยาวประมาณสี่เซนติเมตรได้ยินเสียงร้องเพลง
เขาก็ดีใจ ดีใจใช่ไหมคะปลิงออกมาจากจมูกอันตรายนะ
ใช่อันตรายมากนะคะล่าสุดเด็กชายคนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ

ร้อนแค่ไหนก็ตักน้ำเล่นกระมังอยู่ในบ้านนี่แหละ
ก็เป็นอุทาหรณ์นะสำหรับน้องหนูนะคะ